ส่วนเรื่องของความวุ่นวายระหว่างผู้ใหญ่บ้านกับลูกบ้านที่ตามภาพด้านหลัง
แล้วผู้ใหญ่บ้านเนี่ยปกติจะต้องประนีประนอมกับลูกบ้านไม่ใช่เหรอ ทำไมถึงได้ตีอะไรกันขนาดนี้เดี๋ยว ลูกบ้านสิ
เล่าให้ฟังว่ามันเกิดจากอะไรแต่ให้คุณผู้ชมดูคลิปมารุมมาตุ้มนี้ก่อนค่ะ

นี้เลยค่ะและหลังจากนั้นลงไปนอนกอดกันบนพื้นอีกโอ้โหตีกันเหมือนโกรธกันมา
แต่ชาติปางไหนเนี่ยตบตีกันแบบนี้เลยค่ะแต่นี่คือลูกบ้าน

กับผู้ใหญ่บ้านและภรรยาของผู้ใหญ่บ้านค่ะ
ของหมู่ที่สิบสามตำบลตะขบอำเภอปักทงชัยจังหวัดนครราชศรีมา
สาเหตุของการทะเลาะวิวาสเนี่ยเป็นเรื่องอะไร
ทีมข่าวของเราอยากรู้มากลงพื้นที่ไปเลย
ไปเจอชาวบ้านและช่วงนั้นชาวบ้านเขารวมตัวตะโกน
คำว่าไม่เอาไม่เอาอยู่พอดีเลย

ไปถามคุณพี่ท่านหนึ่งนะคะ
ชื่อว่านางลัดดาวันค่ะสวมเสื้อสีเหลืองนะนะ
ได้รับบาดเจ็บรวมตัวบอกไม่เอาไม่เอาด้วย

ผู้ใหญ่บ้านกับฉันเนี่ยก็เป็นญาติกันแหละ
เหตุการณ์เกิดขึ้นหกพฤษภาคมที่ผ่านมา
ช่วงนั้นทำพิธีเลี้ยงสารปู่ตาประจำหมู่บ้าน
ตัวเธอและชาวบ้านเจอผู้ใหญ่บ้าน
ก็เลยเข้ามาสอบถามผู้ใหญ่บ้าน

เริ่มจากการมีปากเสียงเนี่ย

จะเห็นว่ารอบมันเป็นพิธีนะคะ

รุนแรงกันจนถึงขั้นรุมทำร้ายกันค่ะ

ที่ศีรษะของเธอถึงสามครั้ง
ช่วยกันรุมตบตีได้รับบาดเจ็บเลย

และเธอบอกเลยนะคดีนี้ต้องไปจบที่ศาล
เอาฟังความฝั่งลูกบ้านแล้วต้องฟังความสองฝ่ายนะ
การดูข่าวการชมข่าวนะคะ
ฟังผู้ใหญ่บ้านกันหน่อยไหมผู้ใหญ่บ้านชื่อวนายมาโนธค่ะ
มาพร้อมพันรยาเลยและพาทีมข่าวของเราไปดูจุดเกิดเหตุ
ชี้แจงด้วยค่ะบอกว่าวันนั้นเนี่ยหกพฤษภาคม
คู่กรณีเดินมาถามว่าทำไมชอบกันแกล้งลูกบ้าน
เขาก็ตอบไปว่าวันนี้เป็นวันดีนะ
เป็นวันเลี้ยงเจ้าหน้าที่ประจำหมู่บ้านและเลี้ยงสารปู่ตาด้วย
ถ้าอยากรู้อะไรให้ไปสอบถามที่ที่ทำการผู้ใหญ่บ้านนู้นวันหลัง
ไม่ใช่มาวันนี้วันนี้เป็นวันดีเท่านั้นแหละค่ะ
คู่กรณีจับแขนผู้ใหญ่บ้านแล้วก็กระชากด้วยตะโกนด่าอีก
เขาก็เลยพยายามจะขึ้นรถหนีแต่อีกฝ่ายก็คือลูกบ้านอะ
ตามมาผลักจนล้มแล้วก็กลายเป็นเรื่องชุนละมุน
ตามคลิปฟังเสียงผู้ใหญ่บ้านค่ะ ก่อนที่จะไปมีปัญหาตรงเนี้ย ครับ คือตรงนี้ด่าไอ้นะครับแล้วก็โดนถีบผมล้มละเสร็จแล้วก็น่าจะเป็นการตบ ตรงนี้ตบชัดเจนครับเพราะเห็นรูปตอนตบผมล้มเลยกระโดดขยุ้มกันเลยแหละครับก็คือออกไปในลักษณะมึงทำผัวกูทำไมเลยแหละ
ส่วนสาเหตุฟังเฉพาะฝั่งผู้ใหญ่บ้านนะผู้ใหญ่บ้านเขาเดาแบบนี้ค่ะ
ผู้ใหญ่บ้านบอกว่าคาดว่าชาวบ้านไม่พอใจ
ที่เจ้าหน้าที่ป่าไม้มาสอบถามข้อมูลจากผู้ใหญ่
กรณีชาวบ้านไปบุกลุกป่าใช้เป็นพื้นที่เลี้ยงสัตว์
ประกอบกับก่อนหน้านี้กลุ่มคู่กรณีน่ะ
ช่วยคู่แข่งหาเสียงเลือกตั้งผู้ใหญ่บ้าน
ก็เลยน่าจะเกิดจากความไม่พอใจสองเรื่องนี้แหละมั้ง
เพราะว่าอย่างนี้แต่ข้อมูลที่ชาวบ้านบอกว่า
ชอบกลั่นแกล้งชอบจับผิดลูกบ้านเนี่ยเดี๋ยวเรารอข้อมูลต่อนะ
ว่าเป็นเรื่องอะไรกลั่นแกล้งเนี่ยการกัดแกล้งนี่มันยังไงกัน
แต่ก็อยู่กันยากแล้วถ้าตีกันขนาดนี้